ขวาตรงพยายามจะเน้นที่หมัดมากขึ้นเลยครับทิ้งด้วยหมัดขวา

พี่ชัยเบียดเข้ามาโอ้โหเจอศอกครับ
โอ้โหดรนาคิน
ศรียุติการชกเลยครับ โอ้

นี้ไม่ต้องนับเลยครับ
โอ้วันนี้มาอีก

โอ้ ปิดเกมครับ

ก็บริเวณหนกแก้ม